คือต้องบอกอย่างนี้หลายคนเข้าวัดไปทำบุญเนี่ยก็ขอโชคขอลาบกันด้วย
ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยอยู่กับเรื่องราวความเชื่อแบบนี้
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูคนดวงดีดวงเฮงที่เขามาแก้บนดูสิว่าเขานำอะไรมาแก้บนค่ะ
ไปกันที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดนะอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
วันก่อนค่ะผู้โชคดีรายหนึ่งได้รับโชคจากกุมารไอ้ไข่
เขาถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวถึงสิบห้าใบ โอ้ยเป็นเงินรางวัลหกหมื่นบาท นั่นไง
คนดวงดีคนนี้ก็คือคุณโสพิษคำสิงค่ะอายุสี่สิบสองปี
ได้เดินทางมาพร้อมกับญาติเพื่อจะมาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดหนองทองแห่งนี้
แต่สิ่งที่เธอนำมาแก้บนคือ คือ พิซซ่า โอ้ย พิซซ่า
เธอนำพิซซ่ามาจำนวนสิบถาดพร้อมกับประทัดอีกหนึ่งแสนนัดมีน้ำแดงและชุดทหารมาด้วยนะคะ
คุณพี่โสพิษเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเดินทางมาไหว้กุมารไอ้ไข่ที่วัดหนองทองเนี่ย
ตั้งใจมาเพื่อจะมาขอโชคขอลาบจากนั้นก็นำบางสิ่งบางอย่างจาก
ปลายประทัดน่ะที่จุดอะ
ซื้อลอตเตอรี่เอาง่ายไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่เขาวางขายอยู่
เขาตั้งใจจะซื้อเลขท้ายแปดห้าเจ็ดแต่มันหาไม่ได้
เขาก็เลยซื้อเก้าห้าเจ็ดแทนแล้วกัน
คุณพี่เขาซื้อเลยเอามาสิบห้าใบ
เธอก็มาเช็คมาลุ้นมาตรวจรางวัลปรากฏว่าเฮ้ยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
เป๊ะเลยงานนี้ถูกเลยจ้ะสิบห้าใบก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้นะคะ
นำของมาแก้บนกุมารไอ้ไข่ที่วัดหนองทองและก็ได้ลองเสี่ยงโชคอีกครั้งจากปลายประทัดที่จุดแก้บนในวันนั้นด้วย
ดวงดีจริงคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้แน่นอนแหละเวลาเราไปขอพรมันก็ต้องมีคนสมหวัง

มันเป็นธรรมดาใครจะแก้บนอะไรยังไงมันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ